เคลียร์อะไรมันคืออะไรมันมันมีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่าตอน
คือเพราะเราเป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
เออมันมีอะไรหรือเปล่ามันยังไงคือเลิกกันไปก็ไม่ได้แบบว่า
ที่จะมานั่งหึงห่วงกันคือไอ้ตรงเนี้ยคือตัดไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอืม
เพราะว่าที่เลิกกันคือมันเป็นคือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนตอน
คบกันเป็นแฟนอยู่คบกันนานไหมฮะ ก็ที่รู้จักกันเพราะว่าเคย
เลิกกันไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาคบกันแล้วก็ที่รู้จักกัน
ก็คือรวมรวมประมาณแปดปีอะค่ะ ใช่ค่ะ แปดปีที่รู้จักกัน อ่า
ทั้งเป็นแฟนด้วยเลิกกันด้วย แล้วก็เลิกกันไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กันเมื่อไหร่ฮะล่าสุดที่ว่าเลิกกันไปอืมก็นานนะจำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่ากลับมาคบกันก็คือสองปีอะค่ะอ่าแล้วรอบสุดท้ายอะที่ว่ารอบ
สุดท้ายก็ประมาณห้าหกเดือนประมาณเนี้ยค่ะเลิกกันไปเมื่อห้าหกเดือนที่ผ่านมา
ใช่ อ่าแล้วแล้วยังไงเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรยังไง
คือประมาณว่าคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าคือ คือถ้าเอาตรงตรงก็คือเขาก็เรื่องงานคือเขาก็
ขี้เกียจอะเราก็อยู่ก็คือไม่มีอนาคตอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยว่าอะเลิกดีกว่าแล้วเขาเองก็เหมือนตั้งกลุ่มแบบ
อันนี้พูดพูดได้พูดได้ก็คือแบบว่าก็ดูดกัญชา
กินน้ำกระท่อมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอยู่แล้วมัน
ไม่ได้มีอนาคตอะไรก็เลิกดีกว่า เขาอายุเท่าไหร่ฮะสามสิบ
สามสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนี่ย ใช่ ก็วัยไล่ไล่กันเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ คือมองว่าอยู่ไปก็ไม่มีอนาคตใช่เลิกกันดีกว่าใช่ค่ะ
แล้วเขายอมเลิกตอนนั้นเขาก็ ก็ตอนนั้นก็เลิกค่ะก็เลิกก็ไม่ได้แบบ
ไอ้นี่อะไรก็เลิกก็เลิกก็คือไม่ได้มีปัญหาแบบอะไร
เขาก็มีคนอื่นด้วยเออ ใช่คือเขาก็เขาก็มีแต่ก็คือเหมือน
ใหม่ไป ใช่ก็มีแฟนใหม่แต่ตรงนั้นคือเลิกกันไปแล้ว
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าหึงหวงว่า
ไม่อยากเลิกฉันไม่อยากเลิกกับเธอเลยขอโอกาสก็ไม่
ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาก็มีมีแฟนคนคนคุย จนเขาก็ไปมีแฟนใหม่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วแล้วคุณบีล่ะครับได้มาเจอหรือว่าเป็นแฟนกับคุณเอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ประมาณประมาณเดือนหนึ่งครับเคยเจอกับอ่า
ทางฝั่งนู้นเขาไหม เพราะว่าเหมือนกับต่างคนก็ ไม่เคยครับ
ต่างแยกกันไปเรียบร้อย ไม่ได้มี อะไรเกี่ยวพันกันเลย ใช่ใช่ค่ะ
เรารักเราสามคนรักสามเศร้าอะไรไม่มีเลย ไม่มีไม่มีเรื่องนั้นค่ะ
เอาแล้ววันนั้นที่เขามาบอกขอคือก็นั่นแหละก็ยังงงอยู่ว่ามาทำไม
มาเคลียร์เรื่องอะไรอืมมาแบบมาอะไรแต่คือคุณบีงงไหมวันนั้น
งงครับ ใช่ครับ เพิ่งเจอหน้าครั้งแรกเลยเย็นวันนั้น
คือทั้งสามคนนั้นผมไม่รู้จักใครเลย ถ้าถ้าตอนรอบเย็นที่ว่าเขามาคนเดียวก่อนอะ
ตอนนั้นก็งงครับเพราะว่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน
ได้ได้ถามไหมว่าคือใครอะไรยังไง เขาก็เล่าให้ฟัง เขาเขาเป็นคนบอกครับว่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี